แต่เรื่องบางเรื่องเราก็นึกไม่ถึง

เป็นเรื่องที่ยังรอการพิสูจน์อยู่
เพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดชายภูมิเขาหวาดภาวะ
หวาดภาวะว่า ว่าว่าอะไร

เห็นไหมเขาเชื่อกันแล้วเขาก็หวาดภาวะ
ได้ยินแววว่าเหมือนมีผู้หญิงอะไรใส่โจงกระเบนมานะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตต่อเนื่องกันเป็นสิบศพ

ก็เลยมารวมตัวกันที่บริเวณสารากลางบ้านตำบลโคกรุง
อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ

ผู้เท่ากว่าพันคนเลยนะคุณผู้ชมที่มาทำพิธี
สะดอกเคราะห์ต่อชะตาหมู่บ้าน
เพราะอย่างที่บอกไปว่ามีเด็กหนุ่มเสียชีวิตติดต่อกันเป็นสิบรายภายในเดือนเดียว

บางคนก็ตายโดยไม่ทราบสาเหตุด้วย
ชาวบ้านบอกอุ้ยแบบนี้มันไม่ปกติแล้ว
น่าจะเป็นเพราะผีแม่ม่ายออกอารวาส ครับ
เนี่ยนะจากคำบอกเล่าของชาวบ้านหลายคนแบบนี้เขาก็เลยรวมตัวกันมา
แล้วก็นิมนต์พระเกจิชื่อดังของภาคอีสานมาหมดเลยค่ะ

เพื่อสะกดและไล่สิ่งวิญญาณ

ไม่ให้ออกมาอารวาสอีกเท่านี้ไม่พอคุณผู้ชมยังมีพิธีกรรมเรื่องของการทำกระทงแบบนี้ค่ะ
สะดอกเคาะต่อชะตาแล้วก็เอาเสื้อสีแดงมาแขวนตามหน้าบ้าน
รวมทั้งโยงสายสินเนี่ยเห็นไหมฮะขาวเนี่ยไปทั่วทุกบ้านเต็มหมู่บ้านเลยนะคะ
ยังไงก็ตามคุณผู้ชมอยากจะบอกว่านี่คือพิธีกรรมแล้วก็การปฏิบัติตามความเชื่อส่วนบุคคล
ทำแล้วเขาสบายใจนะทำแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเออไม่มีสิ่งที่จะมารบกวนไม่มีสิ่งชั่วร้ายแล้ว
ยังไงก็ตามนะคะก็ฟังหูไว้หูเป็นเรื่องราวของความเชื่อของเขา
แต่ขณะเดียวกันเราก็เป็นห่วงเป็นใยเรื่องสุขภาพให้พ่อแม่พี่น้องที่ชัยภูมิแล้วก็ชาวอีสานทุกคนดูแลสุขภาพด้วย
ช่วงนี้อากาศก็เย็นด้วยนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังฝากเตือนกันเอาไว้นะครับ